เรื่องนี้เรื่องของสารวัตรสิวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปาร์ตี้เลือด

คือมันก็จะเห็นเลยว่ากลุ่มไหนที่แบบช่วยเหลือ
กลุ่มไหนที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่
กลุ่มไหนให้การเท็จเดี๋ยวมีนะเดี๋ยวมีแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแน่นอน
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางรองโจ๊กเองเนี่ย
ก็มาที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ตามความคืบหน้าเรื่องนี้นี่แหละค่ะเกี่ยวกับคดียิงสารวัสสิว
แล้วบอกด้วยนะบอกว่าการรวบรวมหลักฐานจากวงจรปิด
แล้วก็ผลสอบพยานในที่เกิดเหตุครบถ้วนหมดแล้ว
รู้ว่ามีนายตำรวจงานเลี้ยงรายไหน
ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ทั้งที่เผชิญเหตุซึ่งหน้าก็คือ
เจอว่ามีคนยิงสารวัตรสิวซึ่งหน้าแล้วแล้วก็มีคนที่ให้การขัดแย้ง
กับความเป็นจริงไม่ละอายใจต่อเกียรติภูมิของตำรวจ
รองโจ๊กใช้คำนี้พฤติกรรมเหล่านี้ค่ะเข้าข่ายความผิด
ฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือว่าตามประมวลกฎหมายอาญา
มาตราหนึ่งห้าเจ็ดนั่นเองตำรวจที่อาจจะเข้าข่ายเนี่ย
จ่อเตรียมโดนเนี่ยนะคะสิบสี่นายสิบสี่นายมีใครบ้าง
พันธุ์ตำรวจเอกพานุทัศน์เหลืองสัจกุลอันนี้เป็นผู้กำกับการสืบสวน
ฤษฎาพรผู้กำกับสนพญาไทจ่าสิบตำรวจ พิชิตชิวปรีชา
ร้อยตำรวจเอกอนุชิตร้อยตำรวจเอกนุชิตบรรณชัย
จ่าสิบตำรวจอภิรักษ์โรธพวงเอ่อ
สิบตำรวจโทสุธิการแซ่ล้อแล้วก็สิบตำรวจตรีธนทัศน์ท่าน้ำตื้น
ร้อยตำรวจเอกประสมมาตรแสงสุขมีดาบตำรวจถนอมศักดิ์มีศรี
สิบตำรวจเอ่อสิบตำรวจตรีสรรเสริญศรีอุบล แล้วก็มีดาบตำรวจสมโชคบัวชัย
ร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ชวานเกียรติธนาร้อยตำรวจโทมนัสจันมีทรัพย์
แล้วก็ร้อยตำรวจเอกสิริชัยรูปสวย ซึ่งกรณีที่มีข่าวมาที่พี่เบิร์ตบอกไง
บอกว่าอะไรนะภูมิกับเบิ้มต้องโดนแจ้งข้อหา
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เรื่องนี้เนี่ยทางด้านรองผู้กำกับการกองปราบ ครับ
ท่านก็อธิบายนะว่าต้องดูหลักฐานประกอบว่ามีพฤติกรรมเข้าข่ายความผิดไหม
ถ้าเกิดว่าพบว่ามีความผิดเนี่ยทางพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการตั้งข้อหา
แต่ว่าจะระบุในสำนวนว่าภูมิกับเบิ้มเสียชีวิตแล้ว
และสำหรับการแจ้งข้อหาตำรวจที่เกี่ยวข้องคดีนี้เนี่ยก็ยืนยันนะคะ
ว่าเป็นไปตามคำให้การของพยานแวดล้อม
แล้วบอกว่าให้การเนี่ยแต่ละคนก็ให้การอะมันจะต้องมีคนที่ให้การจริง
สอดคล้องกันกับหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เลยสรุปสำนวนพฤติกรรมของตำรวจดังกล่าวได้
ก็เลยจะนำไปสู่การแจ้งข้อหาทั้ง สิบสี่ นาย ลองฟังผู้การกองปราบค่ะ ใน
ในวินาทียิงเนี่ยเอาเป็นว่ามีพยานเห็นหลายปากในหลายส่วนนะครับทั้ง
ทั้งสองส่วนทั้งในโต๊ะที่โต๊ะกำนันนั่งอยู่ หรือว่าโต๊ะที่เป็นโต๊ะ วี ไอ พี นะครับ

อันนี้มีพยานเห็นข้อที่จริงแล้วกันก็ถือว่าเป็นพยานที่เห็นเรื่องการยิงเนี่ย

แล้วตำรวจที่ไปงานแต่ไม่โดนดำเนินคดีมีเจ็ดนาย

คนที่ให้ความช่วยเหลือขณะที่สารวัตรสิวโดนยิงหกนาย
แล้วตัวตำรวจอีกนายหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บพันตำรวจโทวสินพันปีค่ะ
นี่แหละอันนี้ถือว่าเป็นผู้เสียหายในคดี
แต่ว่าน่าสังเกตเหมือนกันนะคุณผู้ชมในหกนายที่ว่าสามในหกนายที่เข้าให้การช่วยเหลือเนี่ย
เป็นลูกน้องใต้บังคับบัญชาของสารวัตรสิวทั้งหมด
อันนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทั้งหมดคือเจ็ดนายที่ไม่ได้ถูกดำเนินคดีนะคะ
นายที่ไม่ถูกดำเนินคดีคุณผู้ชมรองโจ๊กบอกมีหนึ่งในนั้น
ชักปืนขึ้นลำกล้องเตรียมยิงตอบโต้
จะสู้กับกลุ่มของกำนันนกแล้วก็หน่องมือปืน
อันนี้เรื่องนี้รองโจ๊กท่านบอกเองเลยครับแต่ว่ารายละเอียดวินาทีนั้นเนี่ย
โจ๊กบอกไม่ขอเปิดเผยเพราะว่าอยู่ในสำนวนสอบสวนของกองปราบครับ
นายถ้าย้อนไปก็มีดาบตำรวจชนะนัทมีดาบตำรวจสราวุธ
จ่าสิบตำรวจเมธิศกรพันตำรวจตรีนรงค์จ่าสิบตำรวจทศพร
พันตำรวจโทพัฒระ และพันตำรวจโทวสินที่เป็นผู้เสียหาย

จากรายชื่อสังเกตว่า ห้าในหกนาย
เฉพาะที่ช่วยเหลือสารวัตรสิวนะคุณผู้ชม

ในหกสังกัดสถานีและกองกำกับการเดียวกับสารวัตรสิวทั้งหมด

ตำรวจนายที่ชักปืนขึ้นลำกล้องพร้อมตอบโต้คือ
สารวัตรไอซ์หรือว่าพันตำรวจโทพัทรวรยาวิสุทธ์ครับ
เป็นสารวัตรสืบสวนสภ.สะยายโสมจังหวัดสุพรรณบุรี

จังหวะนั้นเนี่ยสารวัตรไอซ์ลุกจากโต๊ะไปเข้าห้องน้ำกับผู้หญิงที่มาด้วยกัน
กระทั่งได้ยินเสียงปืนขึ้นมา
สารวัตรไอซ์ก็เลยชักปืนออกมาขึ้นลำกล้องแล้วก็รีบวกกลับมา
แต่คาดว่าขณะนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันผ่านพ้นไปแล้วครับ
ฟังเสียงรองโจ๊กหน่อยครับ

ไม่ยิงใส่คนก่อเหตุล่ะ

โจ๊กท่านย้ำอีกครั้งว่ารายละเอียดของเหตุการณ์ก็อยู่ในสำนวนแล้ว
มีทั้งตำรวจที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ใด
และ มีทั้งตำรวจที่ไม่รู้หน้าที่ฮะนี่ท่านบอกแบบนี้เลย
ครับ คุณผู้ชม